ก็ดำเนินการปรับอะไรก็ผลักดันกลับกันไป
แต่จับคราวนี้ไม่ใช่แค่อยู่ในไทยเกินเวลาครับ
พอจับเสร็จปั๊บพาตัวไปสถานกักกักตัวไว้ก่อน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

สถานกักกันกักตัวนะครับแล้วก็ออกอุบายบอกพลขับบอกผมเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวขอวิวแชร์จังหวะที่พลขับจะไปเอาวิวแชร์ครับ
ยูกิมันเดินไม่ไหวใช่ไหมมันวิ่งขึ้นรถฮะวิ่งขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องขังเนี่ยนะแล้วขับหนีฮะเนี่ยครับในจังหวะชนคุณผู้ชมดูพี่คนนี้ นะ โอ้ยถ้าทับลงไปนะ ทับลงไปนะ โอ้ โหนี่ งอ แล้วประตูงอแล้ว
ขาหักแน่ๆ เนี่ยแล้วพอตรวจสอบพฤติกรรมไปนะโอ้โห ที่เบิร์ตบอกไงทำไมโอ้โหเยอะจังบอกสักทีได้ไหมได้ เขาเป็นบุคคลที่มีหมายจับคดีฉ้อโกงที่ญี่ปุ่นยี่สิบล้านเยน อ้อ
เนี่ยฮะแล้วทางการญี่ปุ่นเขาต้องการตัวน่ะ ส่วนไทยเนี่ยนะครับในไทยเดี๋ยวคดีอยู่เกินกฎหมายเนี่ยนะก็แจ้งข้อหานะฮะไปแล้วมันจะเพิ่มอะไรอะ
ลักทรัพย์สินราชการ โดยใช้ยานพาหนะหลบหนีการจับกุมและอะไรกันทำลายทรัพย์สินทางราชการหลายกระทงบวกไปและ นี่คือคงต้องเดี๋ยวเราไปดูว่าเรามีกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือเปล่า ครับ อืม
อาจจะถ้ามีก็ต้องส่งไปฮะโอ้โหนี่ช่อกงที่ญี่ปุ่นยี่สิบล้านเยนอะ นี่ไง ได้ประมาณสี่ห้าล้านบาทนะนะ